มีอะไรไปบ้านคุณชิสากัน
เขาว่ากันว่านี่ชาวบ้านไปขอโชคขอลาบจากต้นตะเคียน
แล้วก็นำมาไว้ที่วัดแห่งนี้ตะเคียนเนี่ยอายุเป็นร้อยปีเลยนะครับ
โอ้โหยืนยกมือไหว้อย่างนี้เลย

ที่วัดหนองพระตาตะบนวังหินอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกด

ชาวบ้านมารวมตัวกันมาบวงสวงต้นตะเคียน
เขาบอกว่าขึ้นฐานเอาไว้ตรงนี้โอ้โห วางยาวเลยนะ
แล้วยังใหญ่อยู่เหมือนกันแล้วชาวบ้านเชื่อว่าเนี่ยอายุเป็นร้อยปี
แล้วยาวเท่าไหร่ที่พูดถึง

กระทัดรัด เราอาจจะเคยเห็นใหญ่กว่านี้ ใหญ่ยาวมากที่อยู่ตามวัด
แต่ถ้าถามผมว่าสิบเมตรมันก็ยาวแล้ว
อันนี้เอาวางดีวางดี มันร้อน
อันนี้ไม่ต้องยาวก็ได้ขอสั้นเลยแป๊บเลย

ขอแบบกระชับอะ อย่าเพิ่งกระชับขนาดนั้น ไล่ดูบรรยากาศไปก่อน
แล้วก็ดูเรื่องราวนี้ด้วยว่ามันมีที่มาที่ไปกันอย่างไร
ชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังนะฮะก็คือคนที่เขาเป็นช่างทำวัด
ชื่อว่าคุณพนมยงเล่าว่าตัวเขาเนี่ยมองไปที่ต้นตะเคียนแล้วเห็นเป็นบางสิ่งบางอย่าง
แต่เมื่อเดินเข้าไปที่ต้นตะเคียนใกล้กะจะไปดูแบบให้มันชัดเลย
กลับมองไม่เห็นแล้วคือดูในระยะหนึ่งแล้วเห็น
แต่พอเข้าไปใกล้กลับมองไม่เห็นซะอย่างนั้น
แต่พอเดินกลับมาไกลเฮ้ยกลับเห็นเหมือนเดิม
อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นที่สายตา
เพราะว่าสายตาอาจจะยาวแล้วหรือสั้นแล้ว
อย่างนั้นหรือเปล่าอันนี้แค่เดาเอานะ
ส่วนไปถามเจ้าวาดวัดกันบ้างดีกว่า
ท่านน่าจะได้ให้ข้อมูลที่เพิ่มเติมกับเราได้
ไปเจอกับพระครูประหลัดทวีขันติธรรโมเจ้าอาวาสวัด
ท่านเล่าว่าโยมแม่ของเจ้าอาวาสฝันนะ
มาเล่าให้ฟังว่าฝันฝันว่ามีหญิงสูงอายุ
ผมยาวมาขออยู่ด้วยอยู่ที่วัดก็ได้
มันก็ตรงกับที่คนงานไปขุดลอกอ่างเก็บน้ำข้าง
แล้วเจอนี่ภาพในวันนั้นที่เจอกับต้นตะเคียนนี้
มันตรงกับความฝันของโยมแม่ของเจ้าอาวาสพอดี
เห็นไหมเรื่องราวมันซับซ้อนอยู่เหมือนกัน

เมื่อมีความคิดเห็นตรงกันแล้ว
ในเมื่อมีความฝันว่าอยากจะมาอยู่ที่วัด
แล้วใครต่อใครก็มักจะเอาต้นตะเคียนมาไว้ที่วัด
จะรออะไร ก็จุดทูปเสียงทาย รออะไร
รอทูบนี่แหละเมื่อกี้ปักแล้วมันร้อนมือ
สรุปตะเคียนมาอยู่ที่วัดสบายใจ
ส่วนทูบนั้นไซส์จุดเสร็จเรียบร้อยออกมาเป็นแบบนี้
จบข่าวนี้ได้อย่างบริบูรณ์ครับ